คือมีคลิปหนึ่งค่ะถูกแชร์กันไปในโลกออนไลน์เยอะเลย
เขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่เป็นนักเรียนหญิง
อายุสิบหกปี
นักเรียนหญิงคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียน
แล้วก็เสียชีวิตในวันเกิดของเธอเองพอดี
เชื่อว่าวิญญาณของนักเรียนหญิงคนนี้ค่ะ

แล้วก็ร้องโวยวายว่าอยากกลับบ้านไม่อยากตาย
ไม่อยากอยู่วัดเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะคลิปนี้จริงแล้วยาวประมาณห้านาทีนะคะ
เราตัดมาให้ดูบางช่วงบางตอน

มีพระสงฆ์นะคะท่านก็ไปช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนนี้
ตามเสียงร้องเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าแนน
แล้วก็บอกว่าแนนรักแม่แนนยังไม่พร้อม
แนนยังไม่อยากตายแนนไม่ได้กลับบ้าน
แนนอยู่ตรงนั้นมันมืดไปไหนไม่ได้อยากกลับบ้าน
ทำยังไงก็ได้ให้ได้กลับบ้าน
พระท่านก็มาช่วยคุยนะคะบอกว่าจะพาไปอยู่วัด
เขาบอกว่าไม่อยากอยู่วัด อยากอยู่บ้านกับพ่อแม่
แล้วก็พูดตลอดเลยค่ะว่าขอโทษพ่อแม่นะ
สิ่งที่ไม่ดีที่ทำไว้วันนี้เป็นวันเกิดแนน
แต่แนนต้องมาตายนี่แนนไม่โกรธแม่
วันเกิดแนนแนนอยากกลับมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
แต่ทำไม่ได้แล้วก็เนี่ยพูดอยู่แบบนี้ค่ะ
เรียกตัวเองว่าแนนก็คือเป็นชื่อของนักเรียนหญิงที่เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้นะคะสืบเนื่องมาจาก สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
แนนอายุสิบหกเรียนอยู่มสี่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกรถฟอร์จูเนอร์ชนเสียชีวิต
ตอนขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนตอนเช้า
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าวันที่น้องแนนเสียชีวิต
ตรงกับวันเกิดของน้องพอดี
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของน้องแนนน่าจะยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น
สิงร่างเพื่อนเพราะว่าตามเสียงร้องจะเรียกชื่อตัวเองว่า

ใช่ค่ะก็ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมเออก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะ